คุณผู้ชมคะไปดูกันที่เมืองลิงกันหน่อยค่ะ
แต่ว่าที่ลบบุรีอากาศค่อนข้างร้อน
ก็เลยจะพาไปดูนักว่ายน้ำ
เขาอุ้มลูกจูงหลานมาเล่นน้ำที่สระน้ำในโรงเรียน

สระว่ายน้ำของโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยที่อำเภอเมืองลพบุรีค่ะ

โดนเจ้าลิงจากศาลเจ้าพ่อพระการแล้วก็พระปางสามยอดหลายสิบตัวเลยนะ

แล้วเห็นไหมบางตัวเนี่ยนะอุ้มลูกจูงหลานมาเล่นน้ำด้วย
เหมือนกับพาเด็กมาหัดว่ายน้ำคุณ
ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปนี้ก็คือพันโรงในโรงเรียนนี่แหละ
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าเนี่ยนะพยายามไล่ลิงออกจากสระว่ายน้ำแล้ว

ไม่รู้จะทำยังไงไล่ไม่สำเร็จ
ก็เลยถ่ายคลิปไว้ละกันให้อาจารย์ในโรงเรียน
ดูความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในสระน้ำหลังโรงเรียนนะคะ
เมื่อกี้ตัวนั้นกระโจนไกลมากเลยฮะ
นี่แหละแล้วปกติพวกลิงพวกนี้เขามาเล่นน้ำกันประจำเลยนะ
พอโรงเรียนเลิกปุ๊บก็มาเล่น

ก่อนโรงเรียนเลิกเนี่ยลิงพวกนี้เขาจะมาจับกลุ่มเลย
ดูนักเรียนว่ายน้ำในชั่วโมงพละ
คือก็คงเรียนแบบแหละก็คงเห็นว่าเออเด็กว่ายน้ำ

สระน้ำดำผุดดำไหว้คลายร้อนแบบนี้
ทีนี้ภาระหนักก็ไปตกถึงคุณพี่พันโรงสิคะ
ต้องทำความสะอาดสระน้ำกันบ่อยขึ้น
เพราะว่าบางทีคือลิงมันก็ไม่ได้สะอาดนะ
บางทีมันก็อาจจะเป็นภาหะในการนำเชื้อโรคต่าง
พอลงมาว่ายน้ำเชื้อโรคมันก็อยู่ในนั้น

แล้วบางทีแบบบางคนสำลักน้ำหรือน้ำเข้าปากเข้าจมูกไป

แต่เขาแยกช่วงเวลากันชัดเจนนะ

ไม่กล้าให้ลูกหลานลงไปไหว้นะ
กลัวเรื่องของเชื้อโรคแล้วก็ภาหะนำโรคต่าง